เรื่องคนรถนำขบวนยังไม่ทันหาย
เรื่องใหม่มาแล้วเขาบอกว่าเป็นดาราไต้หวัน

แถวห้วยขวางอยู่ในพื้นที่สอนอห้วยขวางนะ
เจอตำรวจเรียกตำรวจตั้งด่านแล้วก็เรียก

ขอค้นกระเป๋าขอค้นตัวค้นกระเป๋ากางเกง

เราไม่ต้องไปขอที่สถานทูตก่อนเดินทาง
คือเราไปถึงประเทศนั้นแล้วเราก็ไปทำตรงนั้นได้เลย

ที่เราเคย เห็นเห็นกัน อ่า ฮะ เป็น เล่มแบบนั้น ใช่ เธอก็

ก็พยายามคุยทั้งขอร้องอ้อนวอน

ก็พยายามเรียนมาบอกขอโทษขอร้อง

เหลือแค่คุกเข่ายกมือไหว้

ใช้คำนี้ว่าเหลือแค่คุกเข่ายกมือไหว้

ชั่วโมงกว่าก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเธอ

บอกว่าตำรวจพาเธอไปที่รับตาคนที่กล้องวงจรปิดมองไม่เห็น
แล้วบอกว่าคนในรถทั้งหมดรวมกัน
ต้องจ่ายเงินมา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท

เรียกแท็กซี่ให้พาเธอกลับโรงแรมเลย
นักแสดงสาวคนนี้เธอชื่อว่า

เอ่ออันหยูชิง
ใช่เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่มกราคมค่ะ
ไต้หวันเป็นคนเนี่ยเป็นคนเอาเรื่องนี้มาลง
แล้วเขาบอกว่ามีลูกเพจส่งมาบอกให้ช่วยแปลให้หน่อย
แล้วพอเขาไปตรวจสอบดูที่เป็นต้นทาง
ก็เห็นว่ามีข่าวในสื่อของไต้หวันอะ
ลงแบบเรื่องของผู้หญิงคนนี้
ด้วยเหมือนกันจริงก็เลยแปลออกมาแบบนี้
ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยก็เรื่องใหญ่เนาะ

เป็นหน้าตาของประเทศเลยแล้วคนที่มาเป็นดาราไปอีก

ผู้สื่อข่าวก็เลยโทรไปถามผู้อำกับเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโน

ที่จุดที่ดาราสาวถูกเรียกตรวจตั้งด่านเนี่ย สอนอห้วยขวางไม่เคยมีการตั้งด่าน
พี่มดโทรหาผู้กำกับเลยผู้กำกับบอกว่าตามปกติแล้ว

ปกติหรือเปล่า ไม่เพราะมดกลับห้าทุ่ม ห้าทุ่มเลิกงานมด ตีหนึ่งครึ่ง ไม่แต่ก็แต่ก็จะเรียกว่าผิดปกตินะ เพราะแม่ไปทำงานทุกวันนะ ตีเที่ยงคืน ใช่อาจจะมาตั้งตอนตีหนึ่งอะไรประมาณนี้ อ่าฮะ เออ ก็แปลกเหมือนกันนะตั้ง
ตอนตีหนึ่ง เขาถึงได้บอกว่ามันไม่ปกติ อ่าก็คือดู พี่เชื่อว่าตีหนึ่งอะจบอ๋อเมื่อก่อนอะอาจจะอยู่ดึก

สี่มกราช่วงปีใหม่ อะแต่หลังหลังอะผับบาร์ตรงนั้นเขาโดนปิดหมดแล้วไง
อ่าปิดไปเยอะปิดไปเยอะปิดไปเยอะ
เขาก็เลยแบบด่านก็เลยพี่ว่าน่าจะประมาณสักช่วงพี่กลับบ้าน
พี่จะกลับบ้านประมาณสักเที่ยงคืนกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีด่าน
แล้วก็ต้องยอมรับตำรวจเขาตรวจหมด
ใช่ตรวจทุกคันไม่มีการแบบ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร
รถอะไรเขาจับตรวจหมดทุกคนอยู่แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องเราต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจหมด
ใช่เขาก็เลยบอกว่าตามปกติเวลาตีหนึ่งกว่าตรงจุดนั้นน่ะในพื้นที่สอนอห้วยขวาง
มีการตั้งด่านเอาแบบนี้ขอเวลาตรวจสอบหน่อย
หรือสุธิศาลของพี่เจอสุธิศาลหรือเปล่าวะ
อันนี้ห้วยขวางอันนี้พื้นที่สอนอห้วยขวาง
เกี่ยวกันนะฮะไม่ไกลกัน
แถวหน้าสถานทูตจีน ถูกไหม ไหนตรงไหน อ๋อซอยรัชดาซอยสามอะ

นี่ไงซอยแบริ่งซอยสาม เฮ้ยซอยนี้ที่มันทะลุไปได้
ตรงนี้ไม่มีลูกตรงนี้อะพี่รับรองตรงนี้ไม่มี อ่า
เนี่ยผู้กำกับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่เคยมี นะฮะ อ่านะครับ
กลับทุกคืน แต่ถ้าสมมติคุณ ตรงข้ามกับรัชดาซอยสี่ ตรงนั้นก็คือสถานทูตจีนถูกไหม
อ่าใช่ อ่า ใช่ใช่แถวสถานทูตจีน อันนี้ไม่มี ไม่มีแน่นอน
เพราะว่าจะมีตำรวจเฝ้าอยู่ที่สถานทูตจีนอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้ว
ตรงนี้ไม่มีแต่ถ้าสมมุติคุณลงอุโมงที่สอง
คุณลงมันจะมีอุโมงสองอุโมงใช่ไหม

อุโมงแรกสุธิศาลอุโมงที่สองลาดพร้าวป่ะคะ

ที่สามารถยืนยันได้คือคนในท้องถิ่นคือพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น
ลองฟังเขาหน่อยว่ามีไม่มีไหม
อ่าฮะแต่ช่วงเวลาดึกด้วยนะตีหนึ่งกว่า
จะเห็นมาแต่ว่าพอพอรู้ว่ารีดไถ
แต่ว่ารู้สึกว่าเฮามองเบิ่งภาพมันอาจจะคล้ายๆลิ้น
คิดว่าเขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าทุกมื้อนี้บ่บ่บ่ เข้าเข้าไป

คุณต้องมีนี่นะเพราะอาจถ้าคุณอยากผ่านก็อาจจะ

คนที่เขามาทำธุรกิจทำดีทำอะไรถูกต้องเนี่ย
คือดีเขาก็ให้เขาทำมาค้าขายดีไป
เราว่ามันไม่ใช่เราก็ไม่ชอบ

ถามใคร ใช่ไหมพี่ ถ้าในซอยสามนี่ก็คือไม่แน่

ย่านนี้ตำรวจไม่ค่อยกลัวไม่กลัวตุ๊ก
ย่านรัชดาอุ้ยหนูเคยเรียก

ถอยแทบไม่ทัน แต่ฝั่งที่มีผับบาร์เยอะๆอะ

มีอีกทีประมาณสัก เลยไปอีกหน่อยอะ

โผล่ขึ้นมาก่อนถึงโรงแรมเจ้าพญาปาร์ค

ถูกต้องนะฮะแต่ตำรวจเขาให้ความเป็นธรรม

เวลาพี่เจอด่านตำรวจก็ถามทานเหล้าไหมครับ

มเขาถามโอ้แล้วก็ตลกแหละ

เดี๋ยวพี่ก็โดนข้อหาชวนเจ้าพนักงานดื่ม
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องนะตรงนี้
ใช่ง่ายถ้าไม่เสียนะคะ

จีนยังไงก็ไม่เสีย แต่เขาบอกว่าเขาหลบอยู่ไง

เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนตั้งด่านมันจะหลบยังไงวะ พี่มด

แต่พี่เคยเจอด่านปลอมก็มีนะ
มันตาม ตามซอก ซอย เธอแค่มี กลวยอะ เธอแค่มีกรวยมาตั้งแล้วเธอก็ แต่ง ตัวคล้ายตำรวจอ่า ไม่ แต่แต่หมายว่าคนที่ยืนตรงนั้นคือเป็นจริงๆเป็น
ตำแหน่งจริงๆแต่คือตั้งแล้วไปส่งเขาที่โรงแรมด้วย เรียกแท็กซี่ไปส่งเรียกแท็กซี่ให้ นะฮะไม่ที่จริงของเคส เคสของดารา ตั้งเอาสนุกเหรอแม่

โอเค ข่าวใส่ไข่ ใหม่ เอา สด ให้เยอะ